กันต่อถึงเรื่องราวของการไปเที่ยว
ใครที่เป็นสายชิลชอบธรรมชาตินะคะ

ก็คือทานมรกฏแอดเพลินนาวาจังหวัดพังงา

ต้องไปจังหวัดนี้แล้วก็ไปเที่ยวที่นี่คุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มาแรงจริง
สำหรับทานมรกฏแอดเพลินนาวาหรือว่าคลองนางย่อนนะคะ
อยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลคุระอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา

ที่ชื่นชอบแล้วก็หลงไหลในการท่องเที่ยวแบบเชิงนิเวศนะคะ

ก็จะได้สัมผัสกับประสบการณ์การล่องแพรไม้ไผ่ที่คลองนางย่อนนี่แหละค่ะ
ความพิเศษก็คือว่าการล่องแพร่ของที่นี่นี่นะคะ
จะล่องไปตลอดลำคลองที่ทอดยาวตามธรรมชาติระยะทางกว่า สาม กิโลเมตร
ลำน้ำที่เห็นก็จะมีสีเขียวเหมือนมรกฏเลยค่ะ
ส่วนบรรยากาศรายล้อมข้างก็จะเป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์
ได้ชมพันไม้นานาชนิด
นอกจากนี้คุณผู้ชมลองมองดูดีนะคะ
จะเห็นหินรูปหัวใจ
ตั้งเรียงรายอยู่รอบสันทรายกลางลำคลองนี่แหละ
ใช่คุณผู้ชมค่ะเรียกว่าเป็นจุดสวยที่สามารถแวะแชะภาพสวยได้

นี่ส่วนนี้หินรูปหัวใจ
แล้วก็มาทำสรังคโยนะคะอยู่มุมนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
แล้วก็แน่นอนค่ะสามารถล่องแพร่ได้ตลอดทั้งปี
เพราะว่าน้ำที่นี่ไหลเย็นเชี่ยวสบายเลยนะคะ

เป็นอาหารพื้นเมืองสดใหม่เข้มข้นตำรับเมืองใต้แท้
โอ้โหน่ารับประทานแน่นอนนะคะ
ส่วนค่าใช้จ่ายในการให้บริการก็ย่อมเยาว์นะ

คือสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ในราคาหลักร้อย
มีที่ไหนนะคะนอกจากประเทศไทยมีที่นี่แหละคุณผู้ชม
ใครสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
หมายเลขที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้
แนะนำเลยปักหมุดเลยสำหรับสายเที่ยว
อย่าพลาดทานมรกฏแอดเพลินนาวาจังหวัดพังงาจ้า
ไปนะครับก็ใส่เสื้อชูชีพไว้ด้วย

มันก็จะมีความแบบว่า ซ้ายขวาซ้ายขวานี่แบบนี้แบบนี้
นะครับเออก็น่าสนใจดีแล้วก็เขาบอกว่าโอ้โหน้ำที่นี่ใสเย็น
แล้วก็เป็นสีมรกฏด้วยนะ สมชื่อทานมรกฏใช่ค่ะ
อยู่ที่จังหวัดพังงาสวยงาม
แล้วก็ได้เห็นหินที่มันกร่อนจนเป็นรูปหัวใจแบบนี้
คือธรรมชาติมันรังสรรค์ขึ้นมา
ถ้าเราไม่ออกไปสัมผัสธรรมชาติคุณผู้ชมถือว่าแบบ

อาหารอร่อยทะเลสดแบบนี้อาหารสดแบบนี้
โอ้โหแกงเหลืองใส่สับปะรดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมชื่นชอบนะ

เพราะว่าเมนูอื่นที่คุณแม่ก็ทำมาเยอะมากเลย